คุณผู้ชมค่ะโรคโควิด สิบเก้า ตอนนี้ที่มันแพร่ระบาดไปทั่วเนี่ยนะคะ

ผลต่อเนื่องก็คือมันไปส่งผลต่อพิษเศรษฐกิจ
เพราะหลายคนตอนนี้ไม่กล้าไปในแหล่งชุมชน

เงียบมากเงียบสนิทเลยค่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้หลายหน่วยงานโดยเฉพาะภาคธุรกิจเนี่ย
เขาหามาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
หนึ่งในนั้นก็คืออาบอบนวดคุณค่ะ
เขาบอกว่าอยากให้ลูกค้าเอาที่บายใจ
เขาก็เลยบอกว่าเขาบายใจที่จะทำแบบนี้

มีการติดตั้งเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิของร่างกาย
อันนี้ไม่ใช่สุวรรณภูมิหรือดอนเมืองใช่ไหม No no no.
แต่มาตรฐานเนี่ยมันมาตรฐานเดียวกันเลยค่ะ
ไว้ตรวจวัดไข้ลูกค้าที่มาใช้บริการ
จุดแรกก่อนเลยอันนี้เนี่ยโด่งดังมาก
ตั้งอยู่บนถนนเพชรชบุรีตัดใหม่นะฮะ
เขาบอกว่าเครื่องแบบนี้ทำแล้วก็เป็นการเสริมสร้างเพิ่มความมั่นใจ
สำหรับลูกค้าที่จะมาใช้บริการมาตรฐานเนี่ย
มาตรฐานการคัดกรองระดับเดียวกับสนามบินนานาชาตินะจ๊ะ
มาตรฐานเดียวกับโรงพยาบาลชั้นนำในเมืองไทยนะจ๊ะ
เพราะฉะนั้นลูกค้าที่ฟังข่าวนี้แล้ว
มั่นใจมั่นใจเลยนะคะว่าที่นี่จะไม่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
อกจากนี้ยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชมเขายังมีการฉีดพ่นยาฆ่าแมลง
พร้อมพ่นละอองน้ำยาแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ
เพื่อฆ่าเชื้อทั้งอาหารทุกชั้นทุกพื้นที่ทุกมุม
พร้อมกับปฏิบัติตามคำแนะนำของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
อย่างเข้มข้นและเข้มแข็งค่ะ
อีกหนึ่งจุดแนนซี่อาบอบนวด

แต่คุณผู้ชายที่ฟังอยู่เนี่ยอาจจะคุ้นหน่อยนะคะ
ใครเคยไปใช้บริการท่านสบายใจได้
นี่ค่ะเข้าวัดแบบนี้นะคะตรวจคัดกรองแบบนี้ค่ะ
มาตรการดีมากในการคัดกรองแล้วก็ป้องกัน
จุดคัดกรองหมอนวดสาวทุกคนก่อนเข้าทำงาน
มีเครื่องวัดอุณหภูมิแบบอินฟาเรทด้วยนะจ๊ะ
ลงทุนสร้างมากลูกค้าก็ต้องถูกตรวจเช่นเดียวกัน
หากเจอว่าใครมีไข้มาใช้บริการ
จะขอสงวนสิทธิ์งดให้ลงอ่างทันทีนะคะ
รวมถึงมีการฉีดสเปรย์ฆ่าเชื้อทั้งอาคาร
ภายนอกและภายในด้วยเขาอบโอโซนด้วยนะคุณ
อบโอโซนด้วยนะคะ อ่าคุณผู้ชม
เรื่องของธุรกิจอาบอบนวดผ่านไปมาดูวงการพี่แท็กซี่กันบ้าง
คุณคะตอนนี้อย่างที่ทราบไปอ่านี่ดูนี่อะไร
นั่นค่ะหน้ากากอนามัยพี่แท็กซี่เขาเอามาให้ลูกค้าที่ขึ้นรถโดยสารของพี่แกฟรี
คือเรื่องนี้มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งค่ะ
เขาโพสต์ไว้แล้วพร้อมกับข้อความบอกว่า
โชเฟอร์แท็กซี่แจกฟรีหน้ากากอนามัยให้กับผู้โดยสาร
ผู้โพสต์เล่าบอกว่าคือผู้โพสต์เนี่ย

พอเห็นว่าโชเฟอร์แท็กซี่มีหน้ากากอนามัยก็เลยเอ่ยปากอยากขอซื้อ
แต่คำตอบที่ได้คือคือผู้โดยสารบอกว่าหัวใจมันพองโตมาก
เพราะโชเฟอร์แท็กซี่ตอบกลับมาบอกว่าฟรีครับหยิบไปเลยได้
ไม่ต้องเกรงใจพี่มีเยอะพี่ช่วยได้แค่นี้ครับ
คุณผู้ชมดูหมายเลขทะเบียนนะคะททหารสบศอะไรเนี่ย
สี่หนึ่งแปดศูนย์อ่านี่แหละค่ะชาวเน็ตมากดไลค์กดแชร์เป็นจำนวนมากเลยเนาะ

เมื่อวานนี้ที่ฉันขึ้นแท็กซี่ก็มีเหมือนกันเจลล้างมือแอลกอฮอล์ค่ะ

ดีแต่ว่าบางคนเนี่ยนะคะถ้าเขาแจกเนี่ยอย่าไปหยิบหลายอันนะ
หยิบอันเดียวพออย่าไปถือโอกาสกับเขานะคะ